เอาล่ะคุณผู้ชมถูกต้องแค่นั้นยังไม่พอ
เดี๋ยวจะพาไปทานอะไรที่มันอร่อยแซ่บรับหน้าร้อนแบบนี้
ใครที่ชอบทานหอยไปทานเลยครับหอยตัวโต
หอยไม่ใช่หอยธรรมดาหอยโคโคโคโค

นี่ที่ร้านดวงยี่หวาตะละลำตำแซ่

ร้านดวงยี่หวาตะละลำตำแซ่บ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ใครที่ชอบแบบว่าเมนูลวกจิ้มชอบชอบมาก
ลวกจิ้มนะน้องใบตองคุณนิวนาวก็น่าจะชอบเหมือนกัน
ใช่แล้ว หอยโขงลวกสมุนไพรครับ
เป็นหอยโขงตัวใหญ่สดเนื้อแน่นหวานกรอบ
คือมันแบบมันจะหนุบอะคุณดิฉันชอบทานหอยโข่งลวกสมุนไพรแบบนี้
แล้วมันได้กลิ่นหอมสมุนไพรของเขาก็มีอะไร
ใบมะกงมะกรูดตะไคร้แบบนี้
มันทำให้ได้กลิ่นของสมุนไพร
แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นคาวของหอยดับคาวหอยครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าติดอกติดใจทุกรายกับเมนูนี้
ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณจิรานุษย์นั่งงาม
เธอก็เล่าว่าหอยโข่งเนี่ยนะ
ถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมทานกันมากของชาวล้านนา
ตนก็เลยนำหอยมาดัดแปลงเพิ่มความอร่อยก็
ตอนลวกเนี่ยก็ใส่สมุนไพรลงไปด้วย
ทีนี้ล่ะครับโอ้โหลูกค้าชอบมาก
ส่วนหอยที่หามาเนี่ยเขาหามาจากแหล่งน้ำในพื้นที่
ตัวมันก็จะใหญ่สดเนื้อหวานกรอบอร่อย
ทานคู่กับน้ำจิ้มรสแซ่บรสเด็ดของทางร้าน
ลูกค้าติดอกติดใจกันเป็นแถวเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากนี้เมนูแซ่บอีกหนึ่งเมนูถ้าไปแล้ว
ก็ต้องสั่งเหมือนกันเลยนะครับก็คือ ก้อยหอยโข่ง

เป็นแบบก้อยนะรสชาติก็เผ็ดนิดนึงแซ่บนะ
ใช่ก็เป็นการนำหอยโขงที่ลวกแล้วเนี่ย
ไปใส่กับเครื่องยำลาบก้อย
เนี่ยเห็นแล้วน้ำยายน้ำยายลายใหญ่ไหล
น้ำลายยายไหล ไหลย้อยเลย
นั่นแหละครับ โอ้โหแล้วก็อีกอย่างที่เป็นทีเด็ดก็คือ
ราคาราคาจับต้องได้ไม่แพงครับฮะ
ส่วนใหญ่นะจานเนี่ยหนึ่งจานเนี่ยก็อยู่หลักสิบอะก็คือไม่ถึงร้อยอะ
โอ้โหถือว่า ราคาไม่แพง ราคาดี
ราคาไม่แพงคุ้มมากทั้งใหญ่ทั้งสด
ไปทานกันได้นะครับกับเมนูเลิศรสกับเมนูนี้
ลวกจิ้มหอยโขงสมุนไพรและสารพัดเมนูหอยโขง
ไปบอกเขาได้เลยอยากจะกินเมนูแบบไหนที่เกี่ยวกับหอยโขง
ชอบอะอยากไปอะคุณชนะ

ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม
ขายทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ
ร้านชื่อร้านอะไรย้ำกันอีกที
ร้านดวงยี่หวาตะละลำต่ำแซ่บ
ร้านดวงยี่หวาตะละลำตำแซ่บ
ใช่อยู่แถวถนนแม่ตำสายในตำบลแม่ตำอำเภอเมือง
จังหวัดพะเยา จ้าจำชื่อได้แล้วแม่นเลย
ตะละลำต่ำแซ่บ น้ำลายเนี่ยไหลย้อยลงมาถึงเข่าแล้ว
มีหน้าสคริปเปียกหมดแล้ว ใช่คุณหูคุณเห็นพี่คนเมื่อกี้เขาแบบแงะหอยไหม

ดูท่าแล้วเนี่ยดูเชี่ยวชาญจริงสายหอยตัวจริงเหนียวนุ่มหวาน

น้ำจิ้มรสแซ่บหน่อยนะเมนูหอยโข่งเนี่ยหาทานยากนะ
เวลาที่ฉันเจอนี่วิ่งใส่

มันมีอยู่สองอย่างที่เขาวิ่งใส่ไอ้เมนูที่เขาชอบกับ
กับกระบะเซลล์ลดราคา
มีอย่างหนึ่ง ป้ายลดราคาสีแดง
อีกอย่างหนึ่งกินตอนหน้าร้อนชาไข่มุกไง

อันนี้เขาไม่ได้กินอย่างเดียวเอามาลาดหน้า ลาดตัวด้วย
ดิฉันดูเป็นคนแบบว่าตะกาตะกราม
เป็นแบบเมนูคลายร้อนที่ถูกอกถูกใจ ใช่ หลายคนก็มีแบบเมนูคลายร้อนกันเยอะ